สดใหม่

แม่กล้องเขาต้องรับพี่ม้ากับผมทรงใหม่ของเขาสักนิดหนึ่ง

พระเมรุมาตรนะคะแยกส่วนจัดเก็บและใช้แสดงนิทรรศการ สิบห้า มีนาถึงคืนพื้นที่ให้กทมนั่นเองนะคะ
ก็เริ่มแล้วนะคะเมื่อ เวลา เจ็ด นาฬิกาสามสิบ นาที วานนี้ที่พระเมรุมาตรค่ะมณฑลพิธีท้องสนามหลวง อ ออกเสียงออก
มีการจัดพิธีทำบุญอุทิศนะคะถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะเป็นประธานฝ่ายคารวาส
สมเด็จพระวรรณรัฐวัดบวรนิเวศวิหารนะคะก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
พร้อมด้วยคณะกรรมการอำนวยการคณะกรรมการฝ่ายต่างในงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพ คณะรัฐมนตรี ผบเหล่าทัพ
ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมข้าราชการกรมศิลปากร
เข้าร่วมพิธีประกอบด้วยการถวายเครื่องไทยธรรมแล้วก็ทอดพระไตรจำนวนสิบไตรพระสงฆ์สิบรูปสดับปกรณ์
จากนั้นนายกรัฐมนตรีค่ะก็เป็นการจัดพิธีนะคะทั้งหมด
ได้ร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์ แปดสิบเก้า รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
จากนั้นเวลาสิบนาฬิกาค่ะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุรานนท์
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ประกอบพิธีอัญเชิญนพปฎลมหาเศวตฉัตร
ลงจากยอดพระเมรุมาตรและลื้อถอนพระเมรุมาตร
กับอาคารประกอบทั้งปวงโดยลำดับต่อไปนั่นเองค่ะ
กระทั่งเวลาสิบนาฬิกาสิบเก้านาที
ซึ่งเป็นมงคลเลิกนะคะของการบวงสวงรื้อถอนพระเมรุมาตรและสิ่งปลูกสร้าง
เจ้าหน้าที่ก็นำรถเครนยกผู้ประกอบพิธีขึ้นกระเช้า
ไปเทียบยังนพปฎลมหาเสวตฉัตร
เหนือยอดพระเมรุมาตรโหนพราม
สรรคล้องชัย สัง บันเดาะ
หัวหน้าพรามกล่าวองค์การทำพิธีบวงสวงการลื้อถอน

เจ้าหน้าที่ที่อยู่กระเช้าด้านบนจึงถอดประกอบนพปฎลมหาเศวตฉัตร
อันเชิญลงจากยอดพระเมรุมาตรอย่างราบรื่น

ครับผม ครับ ครับ อืมนะคะ ก็ ใครมีโอกาสได้ไปเนาะในช่วงก่อนหน้านี้นะคะก็ถือว่าอยู่ในความทรงจำของพวกเราทุกคน ค่ะ อืม ครับผม ครับผม
ก็มาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องนี้น่ากลัวนะครับเป็นเรื่องของคดีฆาตกรรม
เรื่องนี้นะฮะไปเกิดขึ้นกับสาวซอยคาวบอยนะฮะคาดนะตำรวจเขาบอกว่าน่าจะโดนแฟนเนี่ยซ้อมหนักมือแล้วก็ทำให้เสียชีวิต
นะครับ คืออย่างนี้นะฮะสาวบาคาวบอยนะฮะถูกฆ่ารัดคอดับหมกตึกร้างกลางกรุงเนี่ยนะฮะ
ก็ได้มีการเปิดเผยขึ้นนะครับเมื่อวานนี้นะตอนสักบ่ายโมง
นะครับก็ทางร้อยตำรวจเอกอิทธิพงศ์ศรีโพนะครับท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนอยู่ที่สนทองหล่อเนี่ย
ซอยสุขุมวิทยี่สิบสามนะฮะแขวงคลองเตยเหนือ

ซึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะเป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้นหนึ่งคูหานะครับ
ซึ่งในห้องน้ำชั้นสามเนี่ยตำรวจเข้าไปพบกับศพของนางสาว
สรัญญารัตนเพชรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะซึ่งเป็นชาวอุดรธานี
ตำรวจเนี่ยนะครับก็ได้มีการตรวจสอบที่ลำคอนะฮะมีร่องรอยถูกมัดด้วยสายรัดเอวเสื้อคลุมสตรีสีดำ
ก่อนคนร้ายเนี่ยนะครับจะใช้เสื้อคลุมตัวเดียวกันเนี่ยรัดคอซ้ำอีกหนึ่งชั้น
ที่ท้ายทอยพบแผลแตกหนึ่งแผล
จากการตรวจสอบนะครับพบว่าผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ
ก็เลยมีการส่งศพให้ทางแพทย์นิติเวศที่โรงพยาบาลจุฬาลงกร
ได้มีการชนสูตรหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ได้มีการสอบถามนะฮะพยานแวดล้อมได้มีการทราบว่าอาคารดังกล่าว
อยู่ระหว่างปรับปรุงชั้นที่หนึ่งแล้วก็สองนะครับเพื่อทำเป็นสำนักงานขาย

ส่วนห้องน้ำที่ชั้นสามจุดพบศพเนี่ยนะฮะไม่มีน้ำใช้
คนงานต้องการเข้าห้องน้ำต้องถือขวดน้ำขึ้นไปทำธุระส่วนตัว
ซึ่งตามปกติแล้วคนงานเนี่ยจะเลิกงานตอนบ่ายสามนะของทุกวัน
แล้วก็ปิดล็อกประตูนะครับคนนอกเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ
ทางตำรวจเองก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่ามีพยานนะฮะ
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของอาคารเนี่ยเห็นผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายผู้หญิงอยู่
ที่ชั้นสามของตึกเกิดเหตุเนี่ยนะครับเมื่อตอนช่วงเย็นของวันที่สิบ
ฝ่ายหญิงเองได้มีการตะโกนขอความช่วยเหลือ
แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยจนกระทั่งเสียงเงียบไป
กระทั่งมีคนงานแจ้งมาให้ตรวจสอบ
ก็เลยไปพบนะครับว่าหญิงสาวเนี่ยเสียชีวิตแล้วอยู่ในห้องน้ำดังกล่าวนะครับ
จากแนวทางการสืบสวนนะครับพบว่าผู้ตายเนี่ยมีอาชีพเป็นสาวเสิร์ฟในสถานบันเทิงย่านซอยคาวบอย
แล้วก็มีผู้ชายเนี่ยนะฮะมาติดพันหลายคนแล้วก็มีการรับส่งอยู่เป็นประจำนะครับ
ทราบชื่อเพียงแต่ว่าคนนึงนะฮะชื่อว่าในตี
อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับ
แล้วก็อยู่ในระหว่างการหนีทหารด้วยนะครับ
คาดว่าจะเป็นผู้ก่อเหตุในครั้งนี้
เนื่องจากมีพฤติกรรมชอบทำร้ายร่างกายแล้วก็ขอเงินผู้ตายอยู่บ่อยครั้งนะครับ
กระทั่งถูกครอบครัวผู้ตายเนี่ยกีดกันบอกไม่ให้คบหากัน
ตอนนี้ทางตำรวจเองก็กำลังสืบสวนแล้วก็พยายามตามตัวอยู่
คาดว่าน่าจะเป็นในตีนี่แหละที่เป็นคนฆ่าผู้หญิงคนนี้
อยู่ใกล้ใกล้กับซอยคาวบอยเลยค่ะตรงที่เกิดเหตุเนี่ยอืม

ไม่ได้ดั่งใจเอาละทุบตีกันแล้ว ใช่

ทีเลยเข้าสิงทันทีเลย

สวัสดีค่ะ

น่าสนใจมากนะคะตอนนี้ที่กองทัพอากาศก็พร้อมจัดงาน
เป็นการแบบว่าบินโชว์กันเลยทีเดียวนะคะ
โดยใช้เครื่องบินรบชนิดต่างในการที่จะมาโชว์ให้กับเด็ก
ได้ชมกันในวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ผู้บัญชาการทหารออกมาย้ำเตือนความปลอดภัยนะคะ
ก็คืออย่างนี้ทุกหน่วยงานเนี่ยนะฮะทำไมฮะเกิดอะไรขึ้น
นี่นะฮะถ่ายรูป ก็ถ่ายรูปกับลุงถ่ายรูปกับคุณลุง
เดี๋ยวสิเดี๋ยวจะบอกว่าเขาทำอะไรที่ให้ไปถ่ายรูปกับคุณลุง
ทุกหน่วยงานพร้อมจัดในวันเด็กก็คือมีการเน้นในเรื่องของความปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ
เพื่อจะให้เด็กไทย ทั้งประเทศได้เข้าร่วมด้วยความสุขสนุกที่สุด
ดังนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้ทางกองบินหกดอนเมืองนะคะก็ได้มีการซักซ้อมบินของเครื่องบินขับไล่
โศกทหารอากาศเนี่ยกล่าวว่าการดูแลรักษาความปลอดภัยนะฮะ
ขอความร่วมมือผู้ที่เข้าร่วมงาน
โดยที่ไม่นำเอาลูกโป่งเข้ามาในบริเวณพื้นที่จัดงาน
เพราะว่าอาจจะมีผลกระทบกระเทือนในเรื่องของการบิน

ทั้งนี้เนื่องจากทุกปีเวลาจัดวันเด็ก
เขาจะเป็นช่วงรอยต่อของสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหม

ลักษณะแบบนี้ก็ทำให้ทัศนวิสัยของการบินเนี่ยนะคะลดลง

พอไปดูพี่เนี่ยพี่เปลี่ยนไปเลยจากคนเมื่อก่อนจากเมื่อก่อน

มองแกมองแบบผิดปกติ ไม่รู้ว่าพี่เออ
มันเปลี่ยนไปจริงนะ ดี อันนี้พี่ไปสัก เปลี่ยนเปลี่ยนผมก็เปลี่ยนเลยอะ

ก็ไม่เคยเปิดหน้าผากไง มันมี มาตั้งนาน แล้วเราเรา ปิดผมมามา ตลอด อ๋อแน่นอนสิ เออเราก็ไม่เคยเห็นเนาะจริงๆพี่น่าจะเปิดนี่มันดูเซ็กซี่มากอันนี้ หรือเป็นไฝหรือเป็นกระ โอ้ย วันเด็กต่อค่ะคุณแม่คะวันเด็ก ยังไง เออ วันเด็กก่อน เดี๋ยวเด็กไม่ได้เที่ยวกันพอดี
ต้องบอกว่าในช่วงนี้ทัศนวิสัยของอากาศมันลดลง
ดังนั้นการบินมันก็เลยทำให้ลดลง
นั้นก็ต้องรักษาความปลอดภัยมากเลยทีเดียว
ไม่ใช่ว่าเอาแบบพวกลูกโป่งลูกโป่งไปเดี๋ยวไปปล่อยมา
ขึ้นไปแบบพันกับเครื่องบินในขณะที่บินก็พังกันพอดี
ขณะที่นางสาวรินีอังสุสินกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัท
วิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดเปิดเผยว่าในช่วงเวลาของการจัดงาน
ของการบินของกองทัพอากาศนะฮะจะปิดน่านฟ้าช่วง
ละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะโดยการที่จะปิดม่านฟ้าในครั้งนี้นะคะก็
จะมีสายการบินที่ได้รับผลกระทบประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ เที่ยวบิน
นั้นก็ขอให้ผู้โดยสารทั้งหลายเนี้ยติดตามข่าวหน่อยนะ
ว่ามีการแบบว่าเปลี่ยนแปลงตารางการบินน่ะนะคะแล้วก็อยากจะให้ผู้โดยสารเข้าใจด้วยเนี่ย
เพราะว่าวันเด็กเนี่ยนะคะปีหนึ่งก็มีแค่ครั้งเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยก็ขอ ความร่วมมือนะฮะผู้โดยสารนะฮะ
เผื่อเวลาหรือว่าวางแผนการเดินทางล่วงหน้าสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงก็แล้วกันนะคะ
เช่นเดียวกันค่ะเมื่อกี้เราเห็นภาพของคุณลุงไปแล้วนะคุณลุงตู่
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลเจ้าหน้าที่สำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ก็ได้นำรูปเหมือนของของท่านเนี่ยนะเท่าตัวจริงเลยนะฮะก็มาเป็นสแตนดี้เอาไว้นะฮะ
นั่นก็คือในอิริยาบทต่างๆนะอย่างที่คุณเห็นมีเยี่ยมไปเลยกดไลค์
มี ขี่มอเตอร์ไซค์มี mini heart
อันนี้นะครับผมจำเร็วนี้รู้สึกจะมีทางทางท่านนายกท่านออกมาเนี่ยว่า
นี่เอามาให้นักข่าวถามทุกคนก็งงหมดเลย
มีความตลกขำหน่อยนึง ใช่ประมาณนั้นนะนะ
ก็เรียกได้ว่ามีชุดใส่มวยชกมวยด้วยนะแล้วก็มีชุดผ้าไทยมีอะไรอย่างนี้

เพราะว่าท่านอยู่จะมายืนให้แบบว่า

อยากจะถ่ายกับท่านอันไหนก็เชิญไปถ่ายได้เลย

สมัยเรานะเราไปเขาดิน

ก็ลองดู พาน้องมาเที่ยวจริงเหรอพี่หนุ่ม ไม่ไม่

ฉันว่านะเออะนะคนไทยนะพาห้าง

ลูกจุงหลานเนี่ยก็ต้องคอยจับตาคอยจุงให้ดี
สมัยนี้เนี่ยเรามีเทคโนโลยีใช่ไหม

แล้วก็ เวลาหายค่อยประกาศตามมาเหรอ?

เวลาปล่อยแบบฆ่าสายตาปุ๊บมันพาไปเลยนะ
เคยเจอประเภทแบบพาลูกไปเดินเล่นเนี่ยนะฮะปรากฏว่าตัวเองเข้าไปทำธุระอยู่ในธนาคาร
แล้วก็พาลูกเนี่ยไปนั่งที่ร้านอาหารไม่เกินยี่สิบนาทีนะฮะ

คัญก็คือฝากด้วยแล้วกันถ้าเกิดจะพาลูกหลานไปพรุ่งนี้นะฮะระวังด้วยนะครับ
ช่วงหน้าโซเชียลระอุหลวงพี่ฮิ้วตระก้าช้อปปิ้ง เพลิดเพลินในห้างดัง
ได้ไหมไม่ได้มันเป็นที่อโคจรพระเจ้าไปไม่ได้
ถือยังไงถืออย่างนี้หรือเปล่าถือยังไง
เป็นสาวไงพระเป็นสาวมาบวช หลวงแม่
เดี๋ยวจะบอกนะว่าพระพวกนี้เข้ามาบวชทำไมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง

กลับมาค่ะ โอเคมาถึงเรื่องราวของหลวงพี่ฮิ้วตะกร้า ขอดู
เลือกซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตมีไหม มีดิชมก่อน

มา มาไปเหมือนซื้อของใช้

อันนี้ก็ได้เป็นหลวงพี่หรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยนะฮะ

คืออย่างนี้ทางโซเชียลนะครับได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ภาพหลวงพี่นะ
ห่มจีวอนแล้วก็ฮิ้วตะกร้านะฮะเลือกซื้อของสบายใจในซูเปอร์มาร์เก็ตอินเตอร์นะครับ
พร้อมโดนสังคมตั้งคำถามว่าเหมาะหรือไม่

เอ๊ะทำไมขาจิกอย่างนั้นล่ะ

เป็นอาจารย์วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมนะฮะมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
เผยเห็นภาพของชายคนหนึ่งเนี่ยนุ่มห่มจีวอนคล้ายพระสงฆ์
กำลังฮิ้วตระก้าเดินเลือกซื้อของอยู่ภายในซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งนะคุณผู้ชมครับ
ที่มักจะขายสินค้านำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็วัตถุดิบอาหารชั้นดี
ซึ่งทางเจ้าของภาพเนี่ยก็ได้มีการระบุนะครับว่า
พระสงฆ์ได้เดินเลือกซื้อไส้กรอกแล้วก็อาหารสำเร็จรูปต่าง
รวมทั้งหยิบคว้าเอาน้ำมะงุ่นราคาแพงไว้ด้วย
พร้อมทั้งพบว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้
มักมีพระสงฆ์เนี่ยมาเดินเลือกซื้อของเช่นนี้อยู่เป็นประจำ
หลังจากที่ได้เผยแพร่ภาพนี้ออกไปแล้ว
นะครับก็เกิดเสียงวิภาควิจารณ์ไปต่างนานา
ถึงความเหมาะสมแล้วก็ถามว่ากระทบต่อภาพลักษณ์ของ

แม้การกระทำเช่นนี้ไม่ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงทางพระธรรมวินัย
คล้ายกับกรณีพระสงฆ์ต่อแถวซื้อกาแฟแบรนด์ดัง
แต่อาจจะดูไม่เหมาะสมกับสารภาพในความเป็นพระสงฆ์อยู่

พระสงฆ์ควรจะพึงอาศัย ปัจจัยทั้งสี่จากญาติโยมในการ บิณฑบาต ถูกก็ต้องมาบิณฑบาต
เออเป็นอะไรอะ

เมื่อสัปดาห์ก่อนก็จะมีเป็นเนร
นะแล้วก็มีเป็นหลวงพี่เนี่ย
ก็เรียกว่าไปทำคิ้วโก่งนะ
เขียนคิ้วโกงแล้วก็ไปทำจมูกมาใหม่
แล้วก็ถามด้วยว่าเนี่ยโก่งไหมสวยไหมจมูกโด่งไหมอะไรอย่างนี้
คนก็ไปถามตกลงนี่เป็นหลวงพี่หรือหลวงเจ้
นี่แล้วมีนี่ด้วยนะยะที่เชียงใหม่

ต้องพูดอย่างนี้เลยนะยะ เพราะว่าที่เชียงใหม่นะ
มีคลินิกสกิน

ลงรูปบอกว่ามีหลวงพี่อย่างนี้หลวงเจ้อย่างนี้สององค์เว้ยมาทำผิวเว้ย
แล้วลงด้วยลงแล้วฉันก็บอกว่าทำได้เหรอ

นางก็บอกว่าแห่แห่คืออะไร

ฉันโกรธมากเลยสองวันนี้เกิดอะไรอีนั่นก็ทาตูด ดื่มดื่มดื่ม

มาได้ยังไงที่อโคจรอย่างนี้มาไม่ได้
ได้ ชื่นใจดีมาก เออดีมากเลย เออคุณผู้ชม แหม เห็นไหมล่ะ เออ น่าจะได้ เล่นละครเก่งนะ
อสการ์ เฮ้ยฉันเล่นอะไรเนี่ยดูสิ ชายไม่จริง

นั้นไปเชียงใหม่อีกแล้วเหมือนกันนะก็ไปทำรายการเชียงใหม่อะภาค คือไม่ไม่ไปไหนละอยู่เชียงใหม่
เสร็จแล้วเนี่ยก็เดินมาผ่านห้างนะเพื่อจะไปสตาร์บัค
ผลปรากฏว่าก็มีพระเป็นแบบสาวมาก
เดินดูเครื่องสำอางตามเคาน์เตอร์แล้วทำจีวอนแบบพลิ้วอย่างนี้
ทำแล้วก็เดินบิดฉันอยู่อย่างนี้

แล้วไปถามท่านไหมไม่ถามจะอ้วกคือเห็นแล้วกลัว
แล้วจริงที่คุณแม่มาคิดเขามาบวชเพราะอะไรคะ
เขามาบวชฉันก็เลยถามว่าไม่มีจะกิน
อันนี้มีข้อหนึ่งแม่ชีเคยเล่าให้ฟัง
อันนี้ชัดเจนคือไม่มีจะกินกันดังนั้นเนี่ยการไม่มีจะกิน
ก็เลยใช้วิธีการแบบนี้ในการที่จะมาอยู่วัด
ไม่หรอกแต่พูดถึงถ้ามาอยู่แล้วถ้าเกิดว่าสำรวมเนี่ยก็โอเค
ไง ไม่ได้ไง มันไม่สำรวมสิเพราะว่า สำรวม

ฉันต้องพูดอย่างนี้ เพราะฉันรับไม่ได้ฉันรับไม่ได้ จริง
มีหลายคนที่หนีไปบวชด้วยเหตุผลว่าหนีคดี นี่ไงไม่ควรอย่างยิ่งครับเข้าอะไร

ฉันเคยเห็นที่ห้างเซ็นทรัลชิดลมฉันยืนมองอย่างเงี้ย
บอกมาได้ยังไงที่อโคจรเนี่ยเขาห้ามมา

แล้วมาทำไมคืออะไร ถามในใจว่า
ในใจทำในใจ นี่เธอเธอเห็นฉันเป็นคนปากไวอย่างเงี้ย
แต่พอไปเจอภาพจริงหรือว่าเหตุการณ์จริง
ฉันจะไม่บุ่มบามฉันจะไม่บุ่มบามเลย
ฉันจะแบบนิ่งแล้วแบบว่าพิจารณาแล้วแบบเกิดอะไรขึ้น

เขาควรที่จะมีสำนึกคนพวกนี้

อันนี้ให้แผ่นดินไหวแม่งสูบไปให้หมดเลย

ไม่พอใจอะ ของคุณแม่ไปแผ่นดินไหวเลย
แผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดเก้า นี่ก็เยอะนะ

ก็เกิดอยู่ที่ศูนย์กลางของพม่าเลยทีเดียวนะฮะ
คนบนตึกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนหรือแม้กระทั่งในกรุงเทพเราเนี่ย
รู้สึกถึงความรุนแรงในการสั่นสะเทือนด้วยเช่นกัน
นั้นเนี่ยเมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกายี่สิบหกนาทีคืออาจจะหลับกันไปบ้างแล้วก็เลยไม่รู้ใช่ไหม
ในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะฮะสำนักแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็รายงานว่า
เกิดแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดเก้า ศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศพม่าค่ะแล้วก็ลึกลงไปใต้ดินเนี่ย สิบกิโลนะ
ห่างไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอเมืองจังหวัดแม่ห้องศรประมาณสักสองร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตร
แล้วก็ห่างจากกรุงเทพเนี่ยเจ็ดร้อยสี่กิโลเมตรกันเลยทีเดียวซึ่งก็รู้สึกบ้างนะฮะ
ในเบื้องต้นเนี่ยพบว่าชาวบ้านในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็บนตึกสูงในเขตกรุงเทพเนี่ย
ยังสามารถรับรู้แรงสั่นไหวจากเหตุดังกล่าวได้
อย่างไรก็ตามนะคะยังมีรายงานความเสียหายด้วย
ขณะที่สำนักงานสำรวจธรณีวิทยาแห่งสหรัฐอเมริกา
รายงานว่าในเวลาดังกล่าวเกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดศูนย์
อยู่ศูนย์กลางอยู่ในพม่าค่ะ
ในเวลา๑นาฬิกาสามสิบแปดนาทีเนี่ย
ก็เกิดแผ่นดินไหวในประเทศพม่า
อีกครั้งประมาณ ห้าจุดสอง ที่ลึกลงไป สิบสาม กิโลเมตร
ก็เป็นศูนย์กลางอยู่ใกล้เคียงจากจุดเดิม
มาอีกหนึ่งข่าวค่ะก็เป็นเรื่องเตือนภัย
สำหรับสาวที่อยู่ในห้องพักคนเดียวนะคะ

ก็หาวิธีการจะล่อให้ผู้หญิงออกมาจากห้องได้ยังไง
เดี๋ยวนะโทษนะฮะเคยเห็นพระเดินในแผนกชุดชั้นในด้วยใช่
เออเลวร้ายมาก ชุดชั้นในชายหรือหญิงครับ
ชุดชั้นในหญิงแล้วก็นางก็เอาไปใส่แต่งเป็นผู้หญิงกันไง

ไม่ไหวแล้วนะคะเรื่องนี้ เอาเอาเอาอืม

นะคุณแม่เขาลงอยู่บอกเอาอีกหนึ่งเรื่องค่ะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นนุ่มเนี่ยนะคะ
สับคัทเอาท์เพื่อจะล่อให้ผู้หญิงที่อยู่ในห้องเนี่ยออกมาจากห้อง

ก็มีการโพสต์ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะย่านบึงกลุ่ม
วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
บอกว่าได้มีบุคคลไปสับคับเอาท์
ไฟของตนที่อยู่นอกห้องพอเวลาเปิดประตูออกมาดูนอกห้องเอ๊ะ
ก็พบว่าคัทเอาท์ก็ถูกสับลงแล้วแหละตอนแรกคิดว่ามีคนแกล้ง
แต่ปรากฏว่าก็ดับลงอีกตนก็เลยออกมานอกบ้านค่ะ
ก็พบเห็นผู้ชายคนนึงมีท่าทางน่าสงสัยแล้วก็เข้ามาสอบถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอบกลับคนดังกล่าวไปว่ามีคนมาสับคัทเอาท์แล้วก็แจ้งกับชายคนดังกล่าวไปว่าจะไปขอดูวงจรปิด
ทำให้ชายคนดังกล่าวเนี่ยรีบเดินหนีไป จากนั้นตนเองก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดจากทางนิติบุคคลครับ
ปรากฏว่าภาพของชายคนดังกล่าวเนี่ยก็เดินวนเวียนอยู่ใกล้กับห้องพักในช่วงเวลาที่ไฟดับนั่นแหละ เมื่อสอบถามกับทางนิติบุคคลก็พบว่าชายคนดังกล่าวนั้นพักอาศัยอยู่ที่อาคารใกล้เคียงกัน มาแล้ว มาแล้ว เออเออเออเออเออ มามา นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่ให้มันแอมด้อมด้อมมองมองเห็นไหมล่ะมันเดินมาตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กตึ๊กตึ๊ กขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันชะโงกไปดูเห็นไหมล่ะนั่นนั่นนั่นนั่น เออนั่นนั่นนั่นนั่น เห็นไหมล่ะเออ ขับไปละไปละเออเออเออมันก็มองไปละมันก็จับเวลาอยู่ว่า อันนี้คือตั้งใจเลยอะ เออ อะอันนี้มอง อยู่ มองอยู่

ความไว้อีกครั้งแต่ เจ้าหน้าที่ ก็ยังไม่สามารถจับกลุ่มหรือดำเนินการใดๆกับผู้ก่อเหตุได้อีก เนี่ย เนี่ย ไม่หรอกแสดงว่าไอ้เนี่ยมันชอบผู้หญิงคนนี้มันจะต้อง

คุณก็มีลูกศิษย์ลูกหาลูกวัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ ไปจัดการมาสิจะไปเองได้ ยังไง พูดแล้วเดี๋ยวก็อารมณ์ เสีย ก็มันเขียน มาอืม อืมอืมอืมอะโอเคมาอีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องสาย ป่าน ก็อย่าพูดอย่าพูดใจเย็นๆใจเย็นๆนิ่งนิ่งนิ่งนิ่งเอามานี่สายป่านน้ำตาคลอยอมรับผิดหลังโพสต์ภาพของลับแฟนหนุ่มนะครับสืบเนื่องจากกรณีที่นักแสดงสาวชื่อดังสายป่านเนี่ยนะฮะเผลอโพสต์ของลับนะครับของหนุ่มคนสนิทคือคุณวุฒินะครับนันทวุฒิเนี่ยลงสตอรี่ของ Instagram ส่วนตัวจนเกิดวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายนะครับใน
โลกโซเชียลนะครับถึงความไม่เหมาะสม ซึ่งภายหลังเจ้าตัวเองก็ได้มีการออกมาแสดงความเสียใจกับ เอ่อเรียกว่าการโพสต์ด้วยการโพสต์ของตัวเองเนี่ยนะครับใน Instagram ว่าตัวเองผิดพลาดไปแล้วถูกไหมฮะแต่ว่าล่าสุดนะครับประมาณสักเก้านาฬิกาของวัน
นี้เองเนี่ยนะฮะทางคุณสายป่านพร้อมกับทางคุณวุฒิซึ่งเป็นแฟนเนี่ยนะครับได้มีการเดินทางไปยังกองกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับเพื่อรับทราบความผิดฐานความผิดมาตราสิบสี่นะครับนำเข้าภาพ
ว่าจะเป็นแคปชั่นหรือว่าภาพนิ่ง แล้วไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะพลาดกับเรื่องแบบนี้ด้วยด้วยประสบการณ์การทำงานที่ก็ไม่ได้น้อย ปกติแล้วป่านไม่ใช่คนที่จะจะทำอะไร แบบนี้มันไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีเหตุผลเลย
ที่จะทำเพียงแต่ว่าบางทีพอมันพลาดไปปุ๊บเราก็ต้องยอมรับมันไม่มีใครที่ไม่เคยพลาดตัวเราเองเราพลาดเราก็ต้องออกมายอมรับแล้วก็ด้วยหน้าที่การงานแล้วก็ส
เป็นคนของสังคมเป็นตัวอย่างแล้วก็หลาย ๆ อย่างที่ป่านทำอยู่เนี่ย ป่านต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็สิ่งที่กระทำดังนั้นสิ่งเดียวที่
ทำได้ก็คือยอมรับความจริงทั้งหมด

กรณีแบบนี้ก็คือถ้าจะให้พูดในมุมผมเองนะไม่ได้มุมของน้อง น้องอาจจะไม่ได้ตั้งใจอะ ก็ไม่ได้ ตั้งใจ แต่ แต่ก็เข้าใจว่าอันนี้ก็ต้องมีการเรียกไปสอบเพราะว่ามันได้มีการนำเข้า เขาไม่ได้ตั้งใจไหมเพราะเขาก็ เขาก็ พูดจริงๆว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเขา พลาด
เสร็จหมดแหละฉั่งทั้งหลาย
พอเธอไม่มาก็ลงด่าไอ้นี่ แทน นี่ฉันจะ บอกอย่างนี้ ด่า หนูนี่ เธอมัน ตอหลบตอแหลแม่งจี้เธอเหมาะกับอยู่กับหนุ่มกรรชัย หนูว่าอุ้ยเดี๋ยวรอพี่หนุ่มมาก่อนพี่มดไม่ว่าหรอกฉันจะว่าฉันจะด่าอุ้ยหนุ่มกรรชัยเนี่ย เออไปด่านี่ แทน เหรอนี่นี่เรื่องตอแหล พอ เรื่องตอแหลพอตอแหลไปเท่านั้นฉันจะพูดอย่างนี้ในมุมของฉันนะฉันชอบมากๆเลยนะตอนที่สมเด็จพระสังฆราชองค์องค์ที่แล้วเนี่ยตอนนั้นท่านยังอยู่เนี่ยมีอยู่ปีหนึ่งอะท่านได้แบบว่าให้พรแล้วก็เขียนออกมาว่าดีมากชอบมากว่า
เราเนี่ยต้องคิดก่อนที่จะพูดแล้วเมื่อคิดแล้วพูดแล้ว
บันเทิงนั่นแหละ ก่อนหน้านี้เขาเคยมีข่าวค่ะ แล้วก็มันทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งเขารู้สึกแบบ มันแย่มากนะคะเวลาออกไปข้างนอก
มีคนซุบซิบนินทาตลอดเวลาแล้วทุกคนก็จะแบบนี่ไงดูดิคนนี้คือคนที่เคยเห็นคลิปเห็นคลิปแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้เขา ถึงขนาดแบบจะฆ่าตัวตายอะด้วยเหตุผลเพราะแบบนี้หลายคนแล้วนะคะอันนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะแต่คนที่เป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงเท่านั้นถูกต้อง แน่นอน
คนอื่น ที่เขาโดนเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันที่มีคลิปอะไรออกไปแล้วแบบชีวิตเขาเสื่อมเสียเนี่ยคือแต่ละคนเขาก็อยู่กันแบบ มันอยู่กันลำบากมาก อยู่ด้วยแน่นอน แน่นอน

แบบว่าไปแบบว่า reunion ประมาณนั้นเป็นต้นพร้อม พร้อมกับแบบว่าน่าจะมีข่าวดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเรา ก็อยากรู้เราจึงไปถามเราก็ ถามเขาว่าเห็นมี อืม อืม อืม ค่ะ

บอกอ๋อยังค่ะยังยังอย่าพึ่งเลยนะคะขอแซบซ่าให้มันเต็มที่กันก่อนแล้วถ้าถึงวันหนึ่งก็
ความแซ่บมันก็จะได้แบบไม่ค่อยมีเหลืออยู่แล้ว พร้อมจะเป็นแม่บ้าน ไผ่ก็อยากให้เราเลิกซ่าใช่ไหมอยากให้อยู่กับบ้าน เขาก็บอกว่าอยากให้เราเนี่ยมีหน้าที่อยู่บ้านดูซีรีส์ ดูซีรีส์ให้อยู่บ้านดูซีรีส์ แต่ ไม่ไหวอะค่ะ เพราะว่าก็เราแค่อืมม อืม ค่ะก็ เป็นอ๋อ
นั้นไม่ได้จริงให้ดูซีรีส์ว่ะ มีเมียให้ เอ้าไม่ก็ให้อยู่บ้าน
บ้านแล้วให้ดูซีรีส์ ก็เป็นแม่บ้านแล้วก็วันๆว่างๆก็ดูซีรีส์ไป อะไรแบบนี้ไง ไป แล้วผัวก็ออกไปทำงานหา ดูซีรีส์ ระวังนะเดี๋ยวเหมือนไอ้นี่นะเหมือนเรื่องไอ้นี่นะ อ่าอะไรนะ เดสเดี๋ยวก่อน เรื่องอะไรกัน อะไรล่ะ
Housewife Desperate Housewives ทำไมฮะก็เดี๋ยวก็
เรียกมาให้มาซ่อมท่อประปาแล้ว เรียกช่างอะมาให้ซ่อมท่อประปาอีเมีย
คนอื่น เพราะว่าให้อยู่แต่บ้าน อยู่กับบ้านไง ดู Walking Dead ดีกว่า Walking Dead ดู Walking Dead Walking Dead หนักกว่านี้เหรอ หนักกว่า Desperate นี่ อะไรนะ ช่องไทยรัฐก็ขายอยู่นะ ใช่ไหม เป็นซอมบี้ Walking Dead Walking Dead เอาเหรอบ้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ๆก็บอกว่าไฟพังก็เรียกช่างไฟมา เสร็จหมด
ช่างทั้งหลาย ถ้าแต่งงานชีวิตต้อง
ไปไหมเราก็ ถามกลับก็อ๋อไม่หรอกค่ะถ้าถึงเวลาจริงๆแล้วก็ค่อยว่ากันก็แล้วกันนะคะก็ค่อยปรับเปลี่ยนตามสไตล์ของเราคือยังไงก็คงจะสักพักนึงค่ะไม่มี เออ
เร็วมาก ชอบตรง ไอ้เรื่องนี้แหละสำคัญสุดอ้าวมา อีกหนึ่งเรื่องค่ะ เรื่องของคุณแอฟทักษอรนะคะ เรียบร้อย

ค่ะก็ลั่นเวลาตัดสินใจก็คิดถึงน้องปีใหม่นะคะ

หลังจากที่นางเอกสาวคุณแอฟทักษะออนก็ออกมาเปิดใจ
เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวแล้วก็ความสัมพันธ์กับสามีคุณสงการเตชนรงค์นะคะ
ที่ตัดสินใจอยากจะออกมาพูดเนี่ยก็เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพร้อมแล้ว

แต่ก็โดนคนว่าเห็นแก่ตัวไม่ยอมอดทนเพื่อน้องปีใหม่
ล่าสุดค่ะ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ก็มีโอกาสได้เจอคุณแอฟทักษะอ่อน
เจ้าตัวก็ได้อธิบายถึงเรื่องนี้นะคะ
นักข่าวถามว่าล่าสุดไปออกรายการมา
เห็นว่ายังเสียใจกับกระแสที่คนโจมตีว่าเป็นคนไม่อดทน

พูดในรายการว่าในส่วนของความรู้สึก
เราก็เท่าที่รู้สึกว่าอยากจะพูด
แล้วแอฟก็รู้สึกยังไงก็พยายามอธิบายเฉย
ว่าอย่างบางเรื่องเราอธิบายไม่ได้
บางคนก็อาจจะมีความไม่เข้าใจในตัวเรา
เราก็คงต้องรับเอาไว้
พอได้พูดในรายการแล้วหายอึดอัดบ้างไหมคะ

เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจ
แต่แอปแค่พูดกับคนส่วนน้อยที่เขาไม่เหมือน

เราก็หวังว่าจะช่วยให้คนจำนวนไม่น้อยเข้าใจ

อืม อืมนะ
ก็คือไม่ไม่ยังใช้เป็นเป็นอะไรฮะเป็น
แต่น้องน้องปีใหม่ไม่เปลี่ยนถูกไหม

เปลี่ยนถูกต้องอ่าโอเคนะครับ

ก็คือตอนนี้มีข่าวมาว่าถูกปลดจากรายการอาหาร

เพราะว่าลูกเขาจะเตรียมคลอดหรือเปล่า

ก็เรียกว่าใกล้จะเป็นคุณพ่อแบบเต็มตัวแล้วนะครับ
สำหรับพระเอกพิธีกรหนุ่มชาคริสแย้มนามนะครับ
หลังที่ศรีภรรยาคุณแอนพัทธิรารุ่งโรธ
กำลังตั้งคันน้องโพนะฮะซึ่งเป็นลูกชายนะครับ
ก็นักข่าวไปเจอชาคริสก็เลยถือโอกาสอัปเดตนะครับว่า

พร้อมทั้งถามถึงสาเหตุที่เจ้าตัวเอง
หลุดจากงานพิธีกรรายงาน รายการอาหารเชฟกระทะเหล็กนะครับ
ซึ่งก็ได้มีการถามถึงภรรยาก่อนนะครับเป็นยังไงบ้าง
คุณชาคริสก็บอกว่าใกล้คลอดแล้วครับอีกสามเดือน

ถามว่าเห็นภาพตัวเองเป็นคุณพ่อไหมก็เพิ่มขึ้นแล้วนะฮะ
กำหนดคลอดหมอบอกว่าหนึ่งพฤษภาคมนี้ครับ
แต่ตามหลักเนี่ยมันน่าจะก่อนนะฮะน้อยคนที่จะเกินเก้าเดือนครับ
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะก่อนประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ
ถามว่าต้องดูเลิกไหมก็เคยถามอยู่เหมือนกันนะฮะ

เพราะเราเองก็ดูตามสุขภาพคุณแม่ว่าจะธรรมชาติหรือผ่า
เดี๋ยวอีกสักเดือนนึงหรือสักอะไรยังไงก็จะวางแผนกันแล้ว

หลังจากนั้นนักข่าวก็ถามต่อนะครับว่ามีข่าวหลุดรอดมาว่า
หลุดจากงานพิธีกรรายการรายการนึงคือเชฟกระทะเหล็กใช่ไหม
คุณชาคริสบอกอ๋อก็เรียกว่าเป็นการคุยกัน
เพราะว่าทางคุณหนุ่มกิติกรเขาเป็นคนเปลี่ยนรูปแบบรายการ

ผมว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันต้องมีวันที่ต้องเปลี่ยนกันได้

มันอาจจะถึงจุดอิ่มตัวของมันเพราะมันก็หกปีแล้ว
ตัวผมเองเนี่ยก็มีการคาดนะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราหยุดอย่างหนึ่งไปเพราะว่ามีอย่างอื่นเข้ามาแทน
มันเป็นเรื่องของเวลาที่เราสามารถให้กับมันได้เต็มที่
นี่คือเหตุผลที่หยุด

แล้วก็รายการบันเทิงหกปีคุณหนุ่มกิติกรอยากจะเปลี่ยน รูปแบบรายการ

หมายถึงหนึ่งรายการ อันนี้ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้ ของคุณยังอยู่ไหม

อันนี้ไม่รู้ เอาไปช่วงหน้าคุณ
เป็นเจ้าของรายการยังไม่รู้ ช่วงหน้า

ไม่ได้ยินชื่อคุณแวโซมานานมาก แวโซไงที่มีลูกชื่อเด็กดี
น้องเด็กดีน้องคนดี
ก็ออกมาประกาศตามหาอดีตสามีนั่นแหละค่ะอืม
ว่ากันช่วงหน้าค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เลยนะคะต้องบอกเลยว่าดราม่าครบรถกันแน่นอนกับคุณชายไก่โต้งค่ะ
เสนอเป็นตอนแรกเลยก็มีน้องโบเมลดานะคะ
แล้วก็พระเอกน้องใหม่คุณโดนัทพัทรพลเรียกว่าฉีกกฎนางเอกกันเลยทีเดียว
จับพระเอกมาจูบกันบนรถเมย์เลยทีเดียวนะคะปกตินี่ไม่ได้ไง
ต้องเป็นแบบว่าผู้ชายเป็นคนจูบผู้หญิงอันนี้เปลี่ยนแนวบ้าง
ผู้หญิงจูบผู้ชาย จริงๆกับผู้หญิงจูบผู้ชายทั้งนั้น อ้าวไม่เคย ผู้หญิงจูบผู้ชายบ้างอ๋อเหรอคะพี่
ผู้ชายก่อน อ๋อโอ เคงั้นไปดูในละครก่อนว่า เป็นยังไง โอ้ โอเค โอเค เออว่าเดี๋ยว นี้ผู้ชายมัน ผู้ชายมันช้า ไม่ เหมือนไอ้นี่นี่เร็ว เออ แสดงว่ารถเบรกผมดูแล้วรถเบรกอัน เนี้ย ผมว่าอย่างนั้น เออพอรถเบรกแล้วก็ปุ๊บหน้าปุ๊บอย่างเงี้ย เออ รถ เบรกอ๋อเหรอพี่พี่คิดว่าอย่างนั้นใช่ ไหม เออ แล้วก็ล้ม แล้วก็ล้มเออ แล้วก็ล้มแล้วก็ ล้มแล้วก็ล้มลงไปอย่างเงี้ย นะ แบบหนัง ไทยอะแบบหนังมันเบรกยังไงวะ
รถเมย์เวลาเบรกที่เบรกหัวทิ่มนะคะคุณแม่

นะครับที่ออกมายืดอกยอมรับว่าตนเองเนี่ยตั้งท้องแล้วก็ขอเลี้ยง
ลูกคนเดียวตามลำพังโดยไม่ง้อพ่อของลูกในท้อง
แล้วนะครับแล้วก็อยากจะเจอพ่อแท้ของตัวเองสักครั้งหนึ่งนะครับ
งานนี้ทำเอาสาวแวร์โซถึงต้องประกาศผ่านทางเฟซบุ๊คของตัวเอง
เพื่อตามหาอดีตสามีที่เลิกลากันไปนานแล้ว
เธอลูกโตแล้วนะและลูกอยากพบเธอตัวเป็น
ฉันอยากให้ลูกได้พบเธอสักครั้งหนึ่ง
ลูกจะได้คลายปมในใจได้
ฉันรักเธอเสมอแม้เราจะไม่ใช่คู่แท้กัน
ฉันไม่โกรธเธอนะฉันเป็นผู้ใหญ่พอ

ทานข้าวกันแล้วก็ให้ลูกพบเธอสักครั้งหนึ่ง
ถ้าเธอไม่สะดวกหรือไม่อยากพบก็โทรมานะ
เราจะได้บอกลูกได้ถูกและขอโทษด้วยถ้าเธอมีครอบครัวแล้ว
เรื่องนี้จะเป็นการพบกันส่วนตัวมากขอโทษครอบครัวเธอด้วยนะ
แต่มาถึงเวลาแล้วฉันรักลูกและไม่โกรธเธอเลย

ก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณแมโซเยอะแยะมากมายนะครับ
รวมถึงน้องคนดีก็มีคนมาอวยพรบอกขอให้น้องคนดีได้พบคุณพ่อเร็วด้วย

ยังไม่ได้เจอนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับ

ไม่ได้ขึ้นรถเมย์แล้ว
เดี๋ยวนี้เนี่ยขึ้นรถตู้ของตัวเองปิดใน
ดำมืด โอ้โหเลยไม่ได้เจอ เลยเห็นไหมอันนี้คือถึงรถไม่เบรกก็คว่ำหน้าไปเหมือนกัน
บอกให้คนขับรถเบรกตลอด
ไปไปพรุ่งนี้ก็เด็กนะคะก็ขอให้พรุ่งนี้มีความสุขมากนะคะ

โนโลยี ใช่ อุ้ยเหรอ
อะโอเค สวัสดีครับ ทำไม สวัสดีค่ะ